อันนี้ก็หล่อ เหมือนกันสวยเหมือน กันลองดูค่ะ อืมอืม ครับ

อันนี้เขาไม่ได้จ้างใครมาแสดงในงานนะคะ
มีงานแสดงมีการแสดงเรื่องเงาะป่าอะไรหรือเปล่า
คุณง้อป่าที่คุณพูดถึงนั่นแหละค่ะคือเจ้าบ่าว
นี่แหละค่ะเขามาในธีมเงาะป่ากันเลยทีเดียว

ใช่ค่ะคลิปนี้ผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนึงนะคะ
ไปโพสต์ไว้บอกเป็นงานแต่งแต่งธีมง่าย

แฮชแท็กไว้ด้วยว่าตรีมเงาะป่า
รับถ่ายภาพนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เอาคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ย
แต่งตัวเป็นเงาะป่าเพราะเป็นความชอบส่วนตัว
ไหนก็เป็นวันสำคัญทั้งทีก็เลยแต่งตัวแบบนี้เลย
แล้วก็หอบสินสอดทองมั่นนำขบวนขันหมาก
ไปขอนางรจนาซะเลยเป็นสีสันของงานแต่ง
คนที่มางานเนี่ยแปลกตื่นกันมากเลยว่า
นี่อะไรนี่อะไรแต่ดูนะคะรถหรูทั้งนั้นเลยจ้า นะฮะ
และเงาะป่าเขาเป็นแค่ตอนเช้า
คุณอยากดูตอนที่เขาถอดรูปเงาะไหมคะ?
อยากดูฮะ ดูกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
แต่แวะรูปนี้แป๊บหนึ่งแวะรูปนี้แป๊บหนึ่ง
ทำไมรู้ไหมเพราะคนในเน็ตเนี่ยเข้าไปบอก
โอ้ทำไมฉันอดที่จะไม่จ้องเพื่อนเจ้าบ่าวได้ล่ะ
คุณผู้ชมมันอดไม่ไหวที่จะต้องจ้องเพื่อนเจ้าบ่าว
เพราะเพื่อนเจ้าบ่าวก็ดูหล่อนะ
คือเขาเห็นเจ้าบ่าวยังเป็นเงาะอยู่ใช่ไหม
แต่ทีนี้เดี๋ยวพอถอดรูปแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ถอดรูปแล้วนะคะเขาบอกว่าอุ้ยหล่อเฟี้ยวมาเลยทีเดียว
เนี่ยอ่าทีนี้คนคนที่เข้ามานะคะเห็นคลิปเนี่ยชอบใจกัน
บอกว่าเป็นงานแต่งงานที่น่ารักมากและแปลกแหวกแนวมากค่ะ
มีความคิดสร้างสรรค์นะคนเข้าไปดูคลิปนี้
หลายแสนวิวแล้วนะจ๊ะ

เขาคงเปรียบเทียบเหมือนแบบว่าเงาะป่ากับรจนา